ที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
บอกว่าเด็กในทีมชุดนี้มีอนาคตซึ่งมีหลายคนที่เอโคโนได้จับตาดู
และเข้ามาฝึกซ้อมด้วยนานร่วมปี เชื่อว่าจะสามารถเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตได้